มาดูเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนและกลายเป็นเหตุซ้ำ

เคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วกับปาเจโร่คันนี้
คือปาเจโร่สีดำคันหนึ่ง
เคยก่อเหตุในการที่ขับรถไปปาดหน้ารถคันอื่น
แล้วก็เพื่อจะให้รถคันอื่นนั้นชนตูดชนท้าย
และกลายเป็นเรื่องกลายเป็นประเด็นปัญหากันมานะครับ
ปาเจโร่คันดำนั้นเคยก่อเหตุไว้เมื่อเดือนกันยายน

เขาก็มีการเสนอว่าพยายามที่จะขับมาป่าให้ฉันชนตูดท้ายที่สุด

และคนขับปาเจโร่สีดำมีอาวุธปืนขู่ด้วยนะ ค่ะ

ทีนี้ครับมันเกิดเหตุซ้ำ
เพราะว่ามีคนเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลอีกแล้วว่า
ปาเจโร่สีดำคันเดิมมาก่อเหตุอีกนะครับ

ขออภัยมาปาดหน้ารถซีวิก

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เขามีการถ่ายกันไว้ได้ฮะ
คันนี้ครับ ปาเจมันชนซีวิกแล้วหนีนะครับ ตอนนี้ ปาเจหนีนะครับ

คือปาเจโร่ก็ไปปาดหน้ารถซีวิกคันนี้

และปาเจโร่ก็พยายามที่จะเบรกจะเบรกจะเบรกให้รถซีวิกเนี่ยทิ่มตูดเขา

หลายคนสนใจคือไม่ได้สนใจรถซีวิกมากเท่าไห
ว่ารถคันนี้เคยเป็นรถเจ้าปัญหา
ที่เคยไปก่อเหตุบนท้องถนนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เพราะจำได้ไหมฮะช่วงเดือนกันยายน

เกี่ยวกับว่าคนสมัยนี้น่ากลัวใจร้อนเปลี่ยนเลน
ก็หาว่าตัดหน้าขอโทษแล้วก็ไม่จบ

สุดท้ายไปจบกันที่โรงพักนะครับ
แล้วก็มีการยกปงยกปืนมาขู่กันอีกนะฮะ

กับที่เคยก่อเหตุไว้หรือเปล่า

ถูกต้องแต่ทีนี้มันมีคนขับรถกระบะบนท้องถนนเนี่ยนะคะ

แล้วรถกระบะเนี่ยเขาพยายามขับมาแล้วมาอยู่ข้างหน้า
คือจะกันไว้นะฮะจะดักไว้
เพราะว่าเบรกจนกระทั่งรถซีวิกทิ่มตูดเขาให้
นี่ไงมันพยายามหนีแต่กระบะเนี่ยคือเหมือนกับไปช่วยกั้นให้คือขับมาขวางข้างหน้าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขามาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านสื่อเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาขับมาตามปกติเลย
คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุนะ
เพราะว่าคนก็จับจ้องมองเขาอยู่แล้ว

คือเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงบีบแตรแบบบีบแต่ใส่เขา
มีวัตถุสีดำคือเขาหยิบวัตถุสีดำมา

เหรอครับเป็นปืนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

แต่ทีนี้ต่อให้เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ว่าถ้าเกิดว่าไปกล่าวหาผมว่าผมไปข่มขู่อะไรนี่
ระวังนะผมฟ้องได้นะ

ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวตลาดพลู
วิ่งไปบางแคร์ข้ามสะพานอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่ครั้งก่อนที่เดือนกันยายนเกิดขึ้นบนทางด่วนนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวไทยรัฐทีวีรายงานให้ได้ทราบด้วยนะคะ